ที่ขึ้นชื่อได้ว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็ลงทุนมากที่สุดที่ได้เปิดให้บริการในวันแรกอย่างเป็นทางการไปแล้ว
ซึ่งก็มีทั้งเหล่าตัวการ์ตูนสุดฮิต แล้วก็มีชื่อเสียงและผู้ที่มีชื่อเสียงของจีนนะครับมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
วันนี้เราจะกลับไปดูบรรยากาศพิธีเปิดกันอีกครั้ง
พร้อมกับความหวังของนครเซี่ยงไฮ้ที่ต้องการเป็นศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกสำหรับชาวจีนและประเทศในภูมิภาคครับ
ถึงแม้จะมีสายฝนโปรยลงมา แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวจีน ที่ต้องการไปสัมผัสดินแดนแห่งเวทมนต์และเทพนิยาย
เช่นสวนจักรราศีและการแสดงประกอบเพลงของทาซาน โดยใช้กายกรรมของจีนเข้ามาผสมผสาน
ที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดและลงทุนมากที่สุดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
นักวิเคราะห์ระบุว่าสวนสนุกแห่งนี้จะกลายเป็นสวนสนุกที่มีคนเข้ามาท่องเที่ยวมากที่สุด
โดยจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึง ห้าสิบ ล้านคนต่อปี
และคาดว่าจะทำเงินได้มากถึงราว สี่หมื่นแปดพัน ล้าน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปี

และเป็นการเน้นย้ำว่าจีนยังคงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาสร้างความโดดเด่น
เพื่อดึงดูดการลงทุนจากทั่วทุกมุมโลก
ถือเป็นประโยชน์ทั้งต่ออเมริกาและต่อจีน
บริษัทวิจัยตลาดยูโกฟได้ทำการสำรวจในจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ภายในช่วงเวลาหนึ่งปีนี้อย่างแน่นอน
ซึ่งร้อยละแปดสิบก็กล่าวว่าจะเดินทางไปพร้อมกับครอบครัว
หนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาพร้อมกับลูกสาววัยสี่ข
บ ได้กล่าวถึงความรู้สึกในการเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ในสวนสนุกแห่งนี้
带着自己的女儿一起来这边感受一下。 เธอบอกว่าสวนสนุกดิสนีย์เซี่ยงไฮ้แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งความสุข
และฉันก็อยากพาลูกสาวมาสัมผัสความรู้สึกเหล่านี้
เพราะลูกสาวชอบเจ้าหญิงดิสนี่ตั้งแต่ยังเด็ก
ฉันจึงพาเธอมาที่นี่เพื่อเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเธอ
นายหยางเซียง นายกเทศมนตรีนครเซี่ยงไฮ้กล่าวในพิธีเปิดว่า
ตอนนี้นครเซี่ยงไฮได้พัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไปอย่างรวดเร็ว
เป็นการก้าวเดินที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม
ที่จะทำให้นครเซี่ยงไฮ้เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งการท่องเที่ยวระดับโลก
และสวนสนุกแห่งนี้จะทำหน้าที่เหล่านั้นได้อย่างดีแน่นอน
และเราหวังว่าพวกเราทั้งอเมริกาและจีนจะทำงานร่วมกันต่อไป
เพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศได้อย่างดีเยี่ยม
เพื่อทำให้สวนสนุกดิสนีย์ที่นครเซี่ยงไฮ้แห่งนี้ เป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวระดับโลก
ที่นักท่องเที่ยวต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี
ในช่วงค่ำของพิธีเปิดได้มีการจัดงานกาล่าขึ้น
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในยามค่ำคืน โดยมีคนดังมาร่วมงานกันอย่างมากมาย
เช่นดารานักแสดงหูเกอร์ brand ambassador การท่องเที่ยวของเซี่ยงไฮ
ฐานตุ้น นักประพันธ์เพลงเจ้าของรางวัลออสการ์
ลินชีหลิง นางแบบชาวไต้หวัน
และนักร้องสาวจางเลี่ยงอิ่งที่ร่วมขึ้นแสดงบนเวทีด้วย
โดยมีการถ่ายทอดสดการแสดงรวม สอง ชั่วโมง ทั้งบนอินเทอร์เน็ตและช่องทางอื่นๆทั่วโลก
ท่ามกลางฉากหลังอันสวยงามของปราสาทดิสนีย์แลนด์ที่ใหญ่และสูงที่สุดในบรรดาสวนสนุกดิสนีย์ทั่วโลก
และปิดท้ายพิธีปิดที่สร้างความประทับใจ
ด้วยการจุดพลุไฟเฉลิมฉลองยามค่ำคืนสุดยิ่งใหญ่
อย่างสวยงามอลังการ ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี